คุณผู้ชมฮะกรณีของน้องกั้งเด็กชายวัยสองขวบที่ คุณยายทวดเนี่ยพาไปเก็บมะนาว
แล้วคุณยายทวดบอกว่าหันไปเก็บมะนาวแค่สิบนาทีเอง
ปรากฏว่าน้องกั้งหายตัวไปตามหากันอยู่สองวันนะครับ
เพราะน้องกั้งหายตัวไปตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบ มกราคมช่วง สิบเอ็ด นาฬิกา
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทางญาติมีการนิมนต์พระสี่รูป
เพื่อมาทำพิธีในการเปิดทางให้เจอน้องกั้ง
แล้วก็ยังมีความหวังว่าน้องกั้งจะมีชีวิตอยู่
แต่ท้ายที่สุดก็ไปเจอน้องกั้งเสียชีวิตจมอยู่ในสระน้ำนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูกรณีนี้หน่อย
เพราะว่าพ่อแม่พอรู้ว่าน้องกั้งเสียชีวิตนะ
โศกเศร้าเสียใจอย่างหนักนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นช่วงจังหวะที่พ่อแม่เรียกชื่อลูกนะครับ

เพราะว่าตอนนี้คือพ่อแม่ยังไม่ยัง
คือเจ้าหน้าที่ยังค้นศพน้องกั้งไม่เจอนะครับ
เป็นช่วงจังหวะที่ทางพ่อแม่แล้วก็ญาติเนี่ย
นิมนต์พระสี่รูปมาทำพิธีเปิดทาง
ขอให้การค้นหาขอให้เจอน้องกั้งนะครับ

ตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ด โมงของวันที่ ยี่สิบ มกราคมวันพุธ
หลังจากที่ยายทวดพาไปเก็บมะนาวในสวนข้างบ้าน
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะฮะ
แล้วก็ ละสายตาจากน้องกั้งไปแค่สิบนาที

ในการที่จะค้นหานะครับตั้งปมสงสัยไว้สองประเด็น
คือถูกลักพาตัวไปหรือไม่ก็เด็กเนี่ย
มน้ำในสระน้ำห่างจากบ้านไปประมาณสามร้อยเมตร
ซึ่งชุดประดาน้ำก็งมค้นหาตั้งแต่วันพุธ ที่ ยี่สิบ มกราคม
วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองวันติดต่อกันเนี่ย
ปรากฏว่างมค้นหาในสระน้ำไม่เจอ
ไม่เจอ หาอยู่หกชั่วโมงเลยนะตั้งแต่บ่ายสามจนถึงสามทุ่มอะค่ะ
ทีนี้ไม่เจอแล้วทำยังไงก็ต้องค้นหาในจุดต่างต่อนะฮะ
ทีนี้ครับทางพ่อแม่แล้วก็ญาติของน้องกั้ง
ก็นิมนต์พระมาสี่รูปมาทำพิธีเปิดทาง
ขอให้เจอน้องกั้งนะครับพร้อมกับชี้ไปที่จุด
ที่น้องกั้งน่าจะหายไป

พระนั่งทางในโดยพระครูประหลัดวิชาญ
ทำนายว่ามีพญางูตัวใหญ่มีหงอน
รัดน้องกั้งเอาไว้อยู่ในน้ำ
และพญางูจะปล่อยตัวของน้องกั้งคืนให้ก่อนเที่ยง
และท่านชี้ไปตรงจุดที่เชื่อว่าน้องกั้งอยู่ในน้ำ
ก็คือทิศตะวันออกซึ่งเป็นทิศที่เป็นสระน้ำ
ทางญาติก็ ได้แต่ตะโกน เรียกชื่อน้องกั้งนะครับ
เรียกชื่อน้องกั้งขอให้พบขอให้เจอ
และพระท่านบอกว่าเดี๋ยวพญางูจะปล่อย
แล้วก็จะพบตัวน้องกั้งก่อนเที่ยงวันนะครับ
โดยระหว่างทำพิธีพ่อและแม่น้องกั้งได้แต่ร่ำไห้
เรียกชื่อลูกให้กลับมาหาพ่อแม่อยู่ตลอดเวลานะครับ
กระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีของเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ไปพบศพน้องกั้งจริงคุณ
อยู่ในสระน้ำทางทิศตะวันออกตามที่พระครูประหลัดวิชาญชี้

ซึ่งสระแห่งนี้ห่างจากจุดที่น้องหายไป
หายออกไปจากยายทวดนะนะที่เก็บมะนาวนะฮะประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ทีนี้ครับสร้างความสลดใจความเศร้าให้กับครอบครัวและชาวบ้าน

แต่ก็สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยนะคุณ
เพราะเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าจุดที่เป็นสระน้ำตรงนั้น
จริงแล้วก็มีการค้นหา

มีการค้นหาแต่ทีนี้พอพระท่านชี้
ท่านชี้ว่าอยู่ในสระน้ำทางทิศตะวันออกก็ค้นหา

ตรงตามเวลาที่พระท่านบอกเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุที่น้องกั้งเนี่ย
จมน้ำจมท่าอยู่ในสระน้ำตรงนี้
แล้วก็อาจจะเดินมาไกลถึงหนึ่งกิโลเมตร
ว่าน้องกั้งน่าจะเดินตามเจ้าต้า
ต้าเป็นสุนัขเพศผู้อายุสองปี
ซึ่งเป็นสุนัขของข้างบ้าน
ที่เจ้าต้าเนี่ยมักจะเล่นกับน้องกั้งด้วยกันเป็นประจำน้องต้าก็
เจ้าต้ากับน้องกั้งก็สนิทกันคุณ
คือน้องกั้งก็จะเล่นกับเจ้าต้าได้นะครับ
และทีนี้น้องกั้งก็เดินตามเจ้าต้ามา
เดินมาไกลแล้วก็มาพลัดตกที่สระน้ำนี้นะครับ
โดยในช่วงที่กู้ภัยค้นหา
ได้สังเกตเห็นเจ้าต้ามันมีท่าทีลุกลี้ลุกลน
กู้ภัยก็พูดกับหมาพูดกับเจ้าต้า
บอกเจ้าต้าถ้ารู้อะไรเนี่ยพาไปหาหน่อย
ให้พาไปหาน้องกั้งหน่อย

วิ่งนำเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปค้นในสระน้ำตรงนี้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยคือแปลกอยู่สองเรื่องคือหนึ่ง
เรื่องของสุนัขนำทางพาไปหาศพ
กับสองเรื่องของพระครูที่ชี้ทิศตะวันออกในบ่อน้ำ

แต่ทีนี้กู้ภัยเขาเคยบอกไง
ว่าถ้าสมมุติเกิดว่าการจมน้ำแล้วเสียชีวิตเนี่ย
ร่างจะโผล่ลอยเหนือน้ำมา
หลังจากจมแล้วประมาณสิบหรือสิบสองชั่วโมง
แต่ทีนี้ตอนที่หาที่หากันหกชั่วโมง
หายังไงยังไงก็ไม่เจอค่ะ เออนะฮะ
แต่ดันมาเจอหลังจากที่พระท่านมาชี้จุดนะ
ทำพิธีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
จากการตรวจสอบสภาพศพอันนี้
เป็นสิ่งที่น่าสนใจและสำคัญมาก
จากการชนะสูตรศพทั้งเบื้องต้นแล้วก็ส่งชนะสูตร

มีแผลบริเวณมือทั้งสองข้าง
ลำคอแล้วก็ลำตัว
แล้วก็พบว่าบริเวณหูซ้ายของน้องกั้ง

ประกอบกับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง
คาดว่ามันน่าจะเป็นหลักฐาน
หรือว่าเป็นสิ่งที่เอามาใช้ในการทำร้ายร่างกายน้องกั้งหรือเปล่า

นั่นก็คือมีการพบท่อนไม้อยู่ในสระน้ำ
ลักษณะของท่อนไม้คล้ายกับการเปื้อนเลือด

ตรงกับข้อสงสัยของชาวบ้านเลย
ว่าเด็กสองขวบคงไม่สามารถเดินมาไกลถึงหนึ่งกิโลเมตรได้
อาจจะถูกทำร้ายร่างกาย

ฟาดและทำร้ายแล้วก็เอาศพมาทิ้งน้ำ
ทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมแล้วไงคะ

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะฮะทางเจ้าหน้าที่ กู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน
ก็บอกว่าหลังจากที่มีการแบ่งสายกันค้นหาจนมาพบศพ
ก็พบศพของน้องในสภาพที่มันมีความน่าสงสัย
ไม่ว่าจะเรื่องของรอยแผลต่างและอย่างส่งชนะสูตรแล้ว
ก็มีรอยแผลแล้วก็เจอไอ้ไม้เปื้อนเลือดอยู่ข้างน้องในสระน้ำด้วยนะฮะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการชนะสูตรอย่างละเอียด
เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบุรีรำชนะสูตรอย่างละเอียด
นะครับใช่ค่ะแต่มีล่าสุดด้วยนะความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ย
เห็นบอกว่าผลการชนะสูตรออกมาแล้วด้วยเนี่ยค่ะคุณสืบสกุล
นี่นะฮะล่าสุดเช้าวันนี้นะครับพันธ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริม
ภูมิกับการสพนางกรองได้เดินทางมาที่งานศพของน้องกั้ง
ซึ่งจัดขึ้นที่บ้านนี่แหละฮะแล้วก็แจ้งผลการชนะสูตรศพ
ปรากฏสิ่งที่แจ้งออกมาบอกแบบนี้ครับ
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย อืม
โดยมีการเอ็กซเรย์สมองไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
และไม่มีมูลเหตุของการถูกทำร้ายร่างกาย
ส่วนตามเนื้อตามตัวตามร่างกายที่เปื่อย
เกิดจากการแช่น้ำมานานแล้วก็เหมือนจมน้ำครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทำให้มีแก๊สในร่างกายเด็ก ลอยขึ้นมา
ส่วนกรณีที่พบท่อนไม้ในน้ำเนี่ยแล้วก็มีสีแดงเป็นจุดเล็ก
ซึ่งตอนแรกคิดว่าเป็นรอยเลือด
ทางตำรวจบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน
แต่ทางตำรวจจะนำไม้ท่อนที่สงสัย
ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานเพื่อคลายความสงสัย
อันนี้ต้องส่งตรวจก่อนนะเพื่อให้เกิดความแน่ชัดนะนะครับ

ขณะที่ทวดของน้องกั้งนะครับก็คือนายจรรย์แมลงทัพนะฮะ

เท่าที่รับฟังจากทางตำรวจก็ไม่ติดใจการเสียชีวิต
ว่าเหรนน่าจะจมน้ำเอง
แต่อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์เพราะการดูแลเด็กวัยนี้

ซึ่งก็คิดไม่ถึงว่าเหรนจะเดินข้ามถนน

ทีนี้ก็ไม่ได้เดินไปดูทางต้นทางทางด้านนั้นเลย
เพราะไม่เคยพาน้องกั้งไปเลยนะครับ
ขณะที่นางสาวจัญญาจีนบุตรอายุ สามสิบสี่ ปี
แม่ของน้องกั้งบอกว่าหลังจากที่ได้ฟังผลชนะสูตรแล้ว
แม่ก็ไม่ติดใจแล้วถึงสาเหตุการเสียชีวิตของลูก
ว่าลูกน่าจะเดินไปเองแล้วก็ตกน้ำในสระ
มน้ำจมท่าเสียชีวิตนะครับ